มาดูต่อกันที่ข่าวนี้หน่อยดีกว่านะคะขอเคลียร์ให้กับแพทย์นับประพาหน่อยแล้วกัน
เมื่อวานนี้บรรดานักข่าวไปรอจะไปรอสัมภาษณ์

ไม่จบไม่สิ้นกันดีนะคะก็ไปรอกันอยู่เยอะเลยทีเดียว
คุณแพทย์เนี่ยมาไม่ทันเพราะว่าติดถ่ายรายการอยู่กับพี่โอ๊ตปราโมท
แพทย์ก็ฝากบันเทิงไทยรัฐมาบอกแฟนด้วย

ไม่ได้คิดจะหนีหน้านักข่าวอะไรนะคะแต่ว่าติดภารกิจจริงค่ะ

ไม่เจอแพทย์แต่ว่าไปเจอนี่ไงนางงามสาวสวยน้องมายนั่นเองนะคะ
เป็นอดีตนางงามที่ผ่านตัวมาเป็นดาราคราวนี้ค่ะ

คือเมาส์กันเยอะบอกเลยในแวดวงขาอ่อน
ว่ามีนางงามรับจ๊อปทานข้าวกับ
นักธุรกิจนักการเมืองชื่อดังมื้อละหลายแสนเลย
น้องจะแก้ข่าวว่ายังไงบ้างไปฟังกันหน่อยค่ะ

คืออย่างเราเนี่ยเราไม่ทำ
มันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลมากกว่า

อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเจอเจอเราก็โมโหนะ

ไม่ยุ่งแน่นอนค่ะ
เรื่องแบบนี้ดิฉันก็มีทุกวงการแหละนะคะ
จะตัดสินใจยังไงแต่เอาเป็นว่าน้องเนี่ยบอกว่าน้องไม่ได้เป็นแบบที่เขากล่าวหากันมา
แล้วก็อย่าเหมารวมวงการใดวงการหนึ่งอย่าเจาะจงเป็นคนไป